คุณผู้ชมพาไปอีกที่โก้เก๋ไม่แพ้กันสุโขทัย
โหสุโขทัยนั้นโก้จริง
ไปที่ไหนก็โก้หมดเลยเนาะ

สุโขทัยนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะเด็ดแล้วนะ
นี่ไปเจอกับก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่เขาก็เด็ดอร่อยเหมือนกัน

เตี๋ยวเรือหม้อไฟสุโขทัยนั้นโก้จริง
ไปดูความโก้ความอร่อยของที่สุโขทัยบ้างนี่
ที่นี่ครับโอ้โหสุดยอดของความอร่อยเลยนะฮะ
แซ่บกันให้ถึงสวงเลยครับ
เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เขามีโซโลแกนเก๋นะฮะ
ก็คืออร่อยเผ็ดแซ่บเวอร์
กับเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟครับ
เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านที่เสิร์ฟมาในหม้อไฟร้อนแบบจัดหนักจัดเต็มด้วยเครื่องต่าง
เนี่ยเครื่องแน่นมากคุณชนะโอ้โหนี่หกนิ้วแล้ว

แบบนี้แหละครับมีทั้งตับหมูสดลูกชิ้นหมูตุ๋นแล้วก็ตีนไก่
หรือว่าขาไก่นี่แหละเรียกให้ไพร้อหน่อยนะ
ไปถามเจ้าของร้านครับคุณระวีนัทศักดิ์ทวิกุลนะครับ
ก็เล่าว่าก็เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยล้านศรีสำโรงมาประมาณสองเดือนแล้ว
มีสองสาขานะที่จังหวัดขอนแก่นหนึ่งสาขา
ส่วนที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนี่ก็อีกหนึ่งสาขาครับ

ใช่จุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นนะครับอยู่ที่น้ำซุปครับ
ที่จะมาปรุงให้กับลูกค้าสามแบบคือรสเผ็ดหวานและเค็ม

เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านบวกกับเนื้อต่างครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมูหมักนุ่มตับหมูสดลูกชิ้นหมูตุ๋น
และขาไก่หรือว่าตีนไก่ตุ๋นนั่นเอง
ทางร้านเขาบอกว่าเคี่ยวนานหลายชั่วโมงจนเนื้อมันนุ่ม
เสิร์ฟมาในหม้อไฟคู่กับเส้นก๋วยเตี๋ยวหลากหลายชนิดที่
ลวกมาพร้อมกับคลุกเขาน้ำมันเจียวหอมเจียวคลุกมาเรียบร้อยแล้ว
จะเอาเส้นอะไรล่ะ เอาหมดเลยตอนนี้หิว
เลือกได้ทั้งหมดหกอย่างนะเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาว
เส้นบะหมี่หยกเส้นบะหมี่เหลืองและวุ้นเส้น
จะเอาแบบไหนบอกเขาเถอะเดี๋ยวเขาจัดให้หมดนะครับ
แล้วก็เมนูนี้หม้อไฟเนี่ยได้รับความนิยมมาก
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามากันเป็นครอบครัว มากันเยอะ
พอมากันเยอะแล้วเนี่ยนะครับบอกเลยมาทานแล้วสั่งเมนูนี้
รับรองคุ้ม คุ้มจริงคุณมีไข่สองฟองสองใบ สี่แฉก คือผ่า
เออแล้วต้องทานคู่กับอะไรรู้ไหมแคบหมู
แคปหมูกากหมูเจียวอย่างนี้นะคุณเนาะ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบนี้ คุณผู้ชม
ลูกชิ้นเพียบตับเพียบ ถ้าจะสั่งแบบข้าวเปล่าก็ได้นะ
กินเป็นเกาเหลา โอ้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ใครชื่นชอบเลย
บางคนบอกว่าอยากทานเป็นเมนูเส้นก็เลือกเส้นได้ตามใจ
หลากหลายแบบหกเส้นใช่ไหม โอ้โหกินอิ่มกันไปเนี่ย ใช่แล้วครับ
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดใครคิดไม่ออกอะไรแบบนี้
ลองไปดูวันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวกันดู โอ้โหท้องร้องโครกคลักแล้วเนี่ย
แต่ละเมนูน่ากินทั้งนั้นเลย ใช่สิ